เรื่องน้ำที่ว่าเนี่ยหลานสี่ขวบเองคุณผู้ชม
เห็นว่าปู่กับย่าพาไปลอยกระทงใช่ไหม อ๋อ

หลานจำได้ไงว่าในนั้นมีกระทงในนั้นมีเงิน
พอลอยไปเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นตอนเช้า
หลานตั้งใจจะไปเก็บเหรียญในกระทง

มันไม่ใช่เรื่องความสุขแน่นอนค่ะ
เพราะอะไรล่ะหลานจมน้ำ

เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ่อหลังบ้านนะคะ
ที่ตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินบุรีปราจินบุรีค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาไปหาอยู่เลยนะ
น้องสี่ขวบตกลงไปในบ่อ
ซึ่งบ่อนี้มันอยู่ห่างจากบ้าน สักสาม ร้อยเมตรได้Temperature ห่างจากบ้าน
น้องลงไปเก็บเงินเหรียญที่อยู่ในกระทงค่ะ
เด็กจำได้แหละปู่กับย่าใส่ตังค์ไปใช่ไหม

แล้วทีนี้พอปู่ย่าพาไปลอยกระทงเอาเด็กเห็น
ผ่านคือวันลอยกระทงไปตอนเช้า
น้องก็ไปที่บ่อแล้วคิดสภาพสิ
เด็กสี่ขวบกับบ่อแบบนี้น้ำมันลึกนะ

ทีนี้ตอนที่น้องไปเอาเงินเหรียญในกระทงตอนเช้า
ปู่กับย่านี่ยังเห็นกระทงอยู่เห็นไหม

ปู่กับย่าไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้ดูหลานแบบใกล้ชิดนะคะ

ตะโกนเรียกบนบ้านตะโกนเรียกที่บ้านอ้าวไม่มีเดินไปดูที่
ตกลงไปในบ่อนี่แหละหลานฉันแน่ๆแล้วภาพที่แบบเป็นผ้าขาวห่ออยู่ตรงนี้โอ้ยใจจะขาดค่ะ
เพราะอะไรรีบบอกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ไปงมอยู่เนี่ยนะคะ
กว่าจะเอาร่างขึ้นมาได้
แล้วก็เป็นร่างที่ไร้ลมหายใจแล้ว
เหตุการณ์นี้เตือนใจเตือนภัยกันไว้เลยนะคุณผู้ชม